ช่วงบ่ายที่ผ่านมาโอ้โหหลายคนแบบว่ารอจริงค่ะว่า
กศธชวันนี้ประชุมกันแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ปรากฏว่าอนุมัติหกร้อยล้านซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก
ตอนแรกพันกว่าล้านแต่ก็ยังไม่ยังไม่ครบยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทางกสทชให้นะคะ
ก็คืออนุมัติมาหกร้อยจริงมันโดยประมาณเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ล้าน
ก็คือต้องให้การกีฬาเนี่ยไปหามาอีก หนึ่งพัน โดยประ

มันมีหลายอย่างมากด้วยความที่กศธชเนี่ยค่ะ
เขาก็มีการตั้งกฎออกมานะพี่
มันก็มีเงื่อนไขหลายคนก็จะบอกทำไมของเรามันราคาสูงจัง
ถ้าเทียบกับประเทศแบบเพื่อนบ้านของเราอะไรอย่างนี้
ก็คือด้วยความที่มันมีกฎว่ามันจะต้องแบบ
เขาก็ต้องเช็คถ้าสมมุติเราจะฉายทุกช่องทางขนาดนี้
ดังนั้นราคามันก็ต้องสูงตามไปด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องนี้ อืม
ก็คือรักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
คุณไตรรัฐวิริยสิริกุลนะคะ ก็มีการเปิดเผย

กรรมการเสียงข้างมากออกมามีมติอนุมัติ
สนับสนุนเงินงบประมาณกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ภายใต้กรอบวงเงินงบประมาณหกร้อยล้านบาทค่ะ
โดยกรณีการสนับสนุนงบประมาณเพื่อให้มีการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทั้ง หกสิบสี่ นัดเนี่ย
ก็จะมีขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนไปจนถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ที่กาต้า ที่ประชุมกศธชก็มีการพิจารณาแบบรอบครอบแล้ว
เห็นว่าเป็นการดำเนินการดังกล่าวเนี่ย
เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการด้านกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
แล้วก็กิจการโทรคมนาคมอย่างทั่วถึงตามมาตรา สามสิบหก แล้วก็ ห้าสิบสอง
แห่งพรบประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์พศ สองพันห้าร้อย
ที่กศธชกำหนดเอาไว้ในประกาศกศธชเรื่องของหลักเกณฑ์รายการโทรทัศน์สำคัญ
ที่ให้เผยแพร่ได้เฉพาะในบริการโทรทัศน์ที่เป็นการทั่วไปพศ สองพันห้าร้อย
ซึ่งกศธชเองเนี่ยค่ะ โดยกรรมการเสียงข้างมากอนุมัติอย่างที่บอกไปนะคะหกร้อยล้านบาท
อันนี้คือรวมภาษีแล้วก็อากรอื่นแล้ว
เพื่อที่จะให้คนไทยทุกคนสามารถรับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทั้ง หกสิบสี่ นัด
ฟรีทีวีทุกแพลตฟอร์มอย่างที่เราได้บอกไป
แต่จริงๆคือ มันไม่ใช่หกร้อยล้านไงพี่ โดยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ เดิมเนี่ยค่ะยี่สิบพฤศจิกายนนี้ มันพันหกร้อย เขาเตะกันเมื่อไหร่คุณหนุ่ม จะเตะ
รุปข้อสรุปคืออะไรแล้ววันนี้ก็คือกสทชมีการประชุมกันอย่างที่บอกไปค่ะ คือด้วยความที่ เขามีกฎออกมาอย่างที่เราบอกมันก็เลยทำให้เรื่องของการต่อรองเรื่องราคาเอ่ย แล้วก็คนที่จะเป็นแบบว่าเอกชนเองอย่างเงี้ยที่เขาจะไปซื้อลิขสิทธิ์อะเขาก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่ามันมีการฉายแบบฟรีทุกแพลตฟอร์มแบบเนี้ยเขาจะคุ้มไหม

ถ้าเกิดว่าเขาไปซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วเขาจะต้องแบบ

ไม่แล้วทุกช่องสามารถที่จะดูได้
แล้วคนที่เป็นแบบเอกชนเขาซื้อลิขสิทธิ์มาเขาจะคุ้มหรือเปล่า
บางคนก็จะมองว่ามันไม่คุ้ม
อะไรอย่างนี้มันมีกฎพวกนี้ออกมา

ที่แบบว่าเราต้องซื้อสมาชิกถูกไหมคะ

ในที่ผ่านมาก่อนหน้านี้
ปีสองพันสิบสี่ปีสองพันสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยลักษณะมันก็จะเป็นประมาณอย่างนั้น

แต่สรุปแล้วเราได้ดูกันแน่แล้วใช่ไหม

อันนี้ก็คือต้องรอว่าอีกหนึ่งพัน การกีฬาแห่งประเทศไทยจะไปหาจากตรงไหนมาใส่ หนึ่งพันล้านใครจะ เจ้าภาพที่ไหนมาลง
เขาต้องอันนี้คือเอาแน่กสทชให้มาหกร้อยล้าน ที่เหลือก็คืออะการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณไปหามานะ อีกพันล้าน
อันนี้เอามาจากตรงไหนต้องต้องรอดู
ไม่ต้องช่วยสักสามร้อยได้ไหม ล้านที่ล้าน โอ้โหสามร้อยบาท จะไปเอาที่ไหน
จริง หลอดสรุปคนไทยจะได้ดูยังไงอะ

นี่คือฟรีเราสามารถใครเปิดดูก็ได้
ถูกต้องไหมคะของเฮียฮ้อก็จะมีกล่องของเขา
เอ่อให้กับทางฟรีทีวีทั้งหมดด้วย

มันก็เลยไม่มีใครกล้าเป็นเจ้าภาพ

สมมุติว่าโอเคเป็นเจ้าภาพเป็นไทยรัฐอย่างนี้
คือไทยรัฐก็ก็อาจจะจะมาเก็บค่าสัญญาณอย่างเดียวก็ไม่ได้
คือไทยรัฐก็ต้องยอมแจก ฟรีทีวีด้วยให้คนดูฟรีด้วยในช่องอื่นๆด้วย ฟรี
ใช่ค่ะ

ดีวันดีคืนน่าจะเอาไปหน่อยเนาะธุรกิจคุณดีอยู่เนี่ยเนาะ

ไม่ไหว ขอทำรายการขายโฆษณาวันละแสนกว่าบาทก่อนดีกว่า
ตอนนี้แม่ค่าสปอร์ตก็ราคาถูกแม่
อย่าบอกว่าสปอร์ตเลยลูกสปอร์ตมีให้ออกอากาศก็บุญแล้ว
แต่จริงปี สองพันสิบแปด นอกจากทรูเองเขาก็มีแบบว่าผู้สนับสนุนหลักแบบรายใหญ่ๆที่เข้ามาช่วยด้วยนะ
อีกหลายเจ้าแต่ปีนี้มันก็เงียบจริงๆหมาย คือคือก่อนหน้านี้เป็นตอนตอนเป็นเอ่อเมื่อสองปีก่อนเป็นยูโร

เป็นยูโรอันนั้นก็คืออะไรเป็นรองเท้าแตะ
รองเท้า แตะเขา ก็มา อะไรนะ แล้วที่มี ใช่ใช่ ใช่ใช่ตอนช่วง โค

ใช่ แอโรซอฟ ใช่แอโรซอฟ

แต่เดี๋ยวสักแป๊บนึงก็อาจจะแบบมีเจ้าภาพสี่ตัวตัวละสามร้อยหรือเปล่า

คืออย่างว่าเป็นนักธุรกิจเขาก็ต้องคิดผลกำไร

เขาจ่ายสามร้อยเขาจะขายสปอนเซอร์ได้เท่าไหร่

คนที่ดูเขาก็จะไปดูตามแบบ
ช่องทางเถื่อนไงมันก็จะมีช่องทางเถื่อน
คือคือมันก็จะกลายเป็นสุดท้ายแล้วมันก็
คนที่ชอบดูก็ต้องหาวิถีทางที่

เขาต้องไปดูอาจจะมีช่องเถื่อนช่องอะไรอย่างนี้
คืออันนี้มันก็เหมือนกันสุดท้ายก็ต้องไปไปละเมิดเขาอีกไง
เป็นละเมิดสัญญาของคนอื่นก็คือก็เป็นการทำผิดกฎหมายอีก
แต่อยากรู้ประเทศอื่นเขายังไงเนาะแบบว่าอยากรู้ เขาน่าจะเจรจา บางประเทศ

อย่างเช่นว่าสมมุติเขาซื้อมาใช่ไหม

ก็คือใช้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแบบเป็นเป็น

ทศภาคเขาก็จะซื้อมาแล้วเขาก็จะแบบเขาก็จะขาย
อะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อก่อนมันคงยังไม่แพงขนาดนี้ป่ะ
ก็แพงเพียงแต่ว่ามดดำอย่าลืม

พอทีวีมีสี่ห้าช่องปุ๊บเนี่ย เขาก็สามารถที่แบบ คุมตรงนี้ได้

สมัยก่อนต้องยอมรับอย่างว่าค่าโฆษณานาทีสามสี่แสนบาท

วันนี้ค่าโฆษณา บาง ที่เนี่ยหมื่นบางที หมื่น กว่าบาท
แปดพันบางที่ เพราะว่าช่องมันเยอะขึ้นถูกไหมคะ

ใช่แล้วก็มีเรื่องของสื่อโซเชียลเนี่ยแยกออกมาต่างหากอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางลูกค้าเนี่ยลูกค้าคนที่เขาถือเงินเนี่ย
เขาก็ไม่ได้เอาเงินมาลงในทีวีอย่างเดียวแล้ว
เขาก็เอาไปลงในโซเชียลด้วย แล้ว
เมื่อก่อนร้อยบาทลองคิดดีๆร้อยบาทลงทีวีหมดเลยร้อยบาท
อืม วันนี้ร้อยบาทนะฮะลงทีวีเนี่ยอาจจะ
เหลือยี่สิบสามสิบบาท ห้าสิบบาท

อย่างเงี้ยก็แล้วแต่ประมาณคือโดยทั่วไปไงเอ่อ

ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็จะลงโซเชียล
เป็นเพจ ไหนอะไร ยังไงเขาก็จะแยกออกไปอีก YouTube อะไรก็ว่า ไป

เขาไม่ได้มีแบบอันนี้ร้อยบาทอย่างเมื่อก่อนนะ
แล้วกูเพิ่มอีกร้อยบาทเพื่อให้โซเชียลนะไม่ใช่นะ

แต่แบ่งไปกระจาย อ่าเขาก็จะกระจายกันออกไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่ามันก็
พอไปซื้อของราคาแพงเท่าเดิม
แต่ตัวมูลค่าที่มันมีอยู่ในอยู่ในวิถีของมันเนี่ย
ลูปมันเนี่ยมันก็เท่าเดิม แล้วก็ถูกกระจายออกไปอืม
ค่ะ อืมเนี่ยเราก็รอ อืม นะ รอดูว่าสรุปแล้ว
คนไทยจะได้ดูแบบไหนแต่คงจะได้ดูแหละ